คือหลายคนอาจจะลืมชื่อไปแล้วนะคะ

แต่ว่าช่วงที่เขากำลังดังพีคเนี่ย
จู่มันก็มีข่าวที่ว่าบรรดาสาวค่ะ
ออกมารวมตัวกันแฉถึงพฤติกรรมสุดเฉา
เพราะว่านุ่มอินดี้ชอบคบซ้อน
อันนี้ตามที่สาวเขาอ้างมานะคะ
ก็เลยกลายเป็นนุ่มที่มีภาพลักษณ์เนี่ยเจ้าชู้ติดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม้ว่าตอนนี้เขาเองเนี่ยก็ซุ่มดูใจอยู่กับสาวนอกวงการมาพักใหญ่แล้ว
แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่วางใจว่าจะสิ้นลายคาสโนว่าจริงหรือเปล่า
ร้อนจนคุณแม่ต้องออกโรงช่วยลูกชายหน่อยค่ะ

คือจริงแล้วเราเป็นผู้หญิง

ใครผู้หญิงคนหนึ่งที่จะให้เขาดูแลหรืออะไรยังไง
เราต้องพร้อมก่อนเราจะเอาเขามาลำบากไม่ได้
ความผู้หญิงบ๊วยเบ้ลอ่ะเดี๋ยว
นี่ค่ะคุณ เป็นบทเจ้าชู้ชีวิตจริงอาจจะไม่ได้เจ้าชู้
จะจำภาพนี้ไปก็ไม่เป็นไรในวงการก็มีตัวอย่างรุ่นพี่เยอะแยะนะครับ
คริสอย่างนี้งานเขาก็เยอะแยะนะคะล่าสุดเนี่ยพี่โป๊ปอย่างนี้
งานเยอะแยะเหมือนกันนะคะ อีกบุคลิกที่น่าค้นหาแล้วกันว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะคะ หนึ่งบุคลิกที่มีเสน่ห์
ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในอดีตเอาจริงของหนุ่มอินดี้เนี่ยกระทบกับงานนะ
เพราะว่าตอนนี้จริงมีละครฟอร์มยักษ์ออนแอร์อยู่แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่มีเรื่องอื่นรองรับเลยนะคะ
พอถามถึงเรื่องสัญญาเนี่ยคุณแม่คุณลูกก็ให้คำตอบที่ฟังแล้ว
ส่อแววว่าฟังใหม่อีกทีได้ไหมมันไม่ค่อยชัดค่ะคุณแม่ค่ะ

ก็ตอนนี้พี่หน่องก็ยังดูแลอยู่อะค่ะดูแลอยู่
แต่ตัวสัญญาด้วยระยะเวลามันหมดหรือยังครับ อ่า
อันนี้เดี๋ยวต้องทางผู้ใหญ่เขาดูกันเอง

ก็ได้หมดอะค่ะ ได้หมด

สัญญาอันนี้ไม่แน่ใจต้องต้องถามอีกที
เพราะว่านี่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
เราทำงานกันไม่ได้ไม่ได้มากำหนดด้วยกระดาษแผ่นเดียวอะไรอย่างนี้

อย่างคุณแม่บอกนะคะทำงานด้วยใจกระดาษแผ่นเดียวนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบกันยังไงนะคะ

แต่หนุ่มอินดี้เนี่ยเหมาะกับบทบาทแบบร้ายเนอะ

ว่าดูแบบแดดบอยดีดูสาแก่ใจดี
เพราะว่าอะไรหมดแบบนี้แหละมีเสน่ห์ส่งให้หลายคนต่อหลายคนนะ

ตอนนี้นะคะตั้งใจเล่นละครต่อไปฝึกฝนต่อไป
รับรองนะเออมีแววลูกแน่นอนในวงการนะคะ